บรรยากาศด้านนอกกันหน่อยเพราะว่าสื่อมวลชนยังคงปักหลักนะคะ
ทำข่าวคุณพิธาซึ่งลงมาจากที่ประชุมของพรรค
เพื่อแถลงข่าวเรื่องของคุณพิธาในวันนี้นะคะ
เราไปดูบรรยากาศกันค่ะกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณนัทวินทองย้อยนะคะ รายงานมาจากห้องโถงของอาคารรัฐสภาค่ะ

คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณพิธาได้เดินออกมาจากห้องประชุมรัฐสภานะครับ
กระทั่งถึงขนาดนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
คุณพิทายังไม่ได้ลงมาเปิดใจกับสื่อมวลชนที่บริเวณโถงรัฐสภาด้านล่างเลยนะครับ
ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนเองก็ยังคงปักหลักรอกันอยู่นะครับ
ว่าคุณพิธาจะมีแนวทางอย่างไรต่อจากนี้นะครับ
ให้คุณผู้ชมติดตามภาพบรรยากาศที่บริเวณโถงรัฐสภา

ในขณะนี้สื่อมวลชนเองก็มาปักหลักรอกัน
ตั้งแต่ที่คุณพิธาเดินออกจากห้องประชุมรัฐสภานะครับ
ซึ่งทุกคนเนี่ยอยากรู้ความรู้สึกแล้วก็แนวทางของพรรคก้าวไกลต่อจากนี้

ทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพูดคุย
กับทางด้านแก่นำของแต่ละพักการเมือง
หลังสารรัฐมนูลนะครับมีคำสั่งให้นายพิธา
หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวครับ

ได้พูดกล่าวอำลาในสภาแล้วนะครับ

เป็นคลิปขณะนำบัตรประจำตัวของสส
ถอดออกวางไว้บนโต๊ะที่นั่งในสภา
พร้อมเสียงปรบมือจากเพื่อนสมาชิกนะครับ
โดยระบุข้อความว่า I will be back ฉันจะกลับมาครับ
ส่วนในเฟซบุ๊คของคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับ
โพสต์รูปขณะเดินออกมาจากห้องประชุมรัฐสภา
แล้วใส่ข้อความว่าตั้งแต่การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม
สังคมไทยได้เปลี่ยนไปแล้วกาก้าวไกล
ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมและประเทศไทย
จะไม่มีวันกลับไปสู่จุดเดิมอีก
ดังนั้นต่อสู้ร่วมกันต่อไปเราชนะมาแล้วครึ่งทาง
อีกครึ่งทางขอให้สู้ร่วมกันจนสำเร็จจงได้นะครับ
คุณผู้ชมครับทางนี้นะครับมีข้อมูลออกมานะครับ
ว่าคุณพิธาจะลงมาเปิดใจกับสื่อมวลชน
หลังจากที่ประชุมรัฐสภานะครับมีมติแน่ชัดนะครับในข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
ว่าสรุปแล้วที่ประชุมจะให้มีการเสนอชื่อคุณพิธา
ในการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับ
ซึ่งขณะนี้ที่ประชุมนะครับยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้
และทั้งสสแล้วก็สวยังมีการลุกอภิปราย
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขนาดนี้ผ่านมาแล้วเกือบแปดชั่วโมงครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากที่อาคารรัฐสภาครับ

เดี๋ยวถ้ามีการเปิดใจเมื่อไหร่เดี๋ยวเราตัดกลับไปให้ได้ชมกันนะคะ